คะพี่นกเห็นบอกว่าไปหา ไปเลยครับ

บางทีใส่เสื้อสูทก็ไม่ได้ใส่ข้างใน
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะทำอะเพราะก่อนหน้านี้ก็
ไม่ไม่ ก็มัน

กัน เออ ไม่ จริงๆหลายคนยังไม่รู้ป่ะคะพี่นกว่าแบบเพราะไม่ เคยโชว์
เราประกาศไปแล้วนานแล้ว

ได้ยังไง อ่าก็

หัวใจเป็นไงบ้างพี่

เขาไม่ค่อยถ่ายรูปเขาก็ไม่ค่อยชอบ

อะไรเงี้ยแบบนานๆที
เวลาที่ไปเที่ยวด้วยกันถึงจะมีรูป

ความหวานมันลดลงไหมครับพี่นก ไม่ค่ะ

ถ้าเจอกันถ้าอยู่ด้วยกันก็ไปไหนทำอะไรด้วยกันตลอดอยู่แล้วค่ะ

อยู่ด้วยกันน้อยลงแต่ว่ายัง

ลงรูปแบบว่าอย่างอื่น

อืม เออแล้วเขาไม่ได้มาเล่นกิจกรรมกับเรา

ปกติเวลาทำงานเราก็ต่างคนต่างทำอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าไปกินข้าวไปดูหนังอะไร
ปกติค่ะ จะได้ห่างกันไหมครับเพราะว่ามันเรากลับมารับละครเยอะขึ้นเขา

คือช่วงนี้มีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยลง แต่ว่ายังรักกันเหมือนเดิม
ตอนนี้ คือเขาอยู่ไทยถาวรตัว ตัวเขาเองเขาอยู่ไทยด้วยไหมครับหรือว่า อยู่ไทยแต่ว่าอยู่เชียงใหม่ค่ะตอนนี้
กี่ปีแล้วอะ เดือนหน้าก็ห้าปีแล้ว
ค่ะ ยาวนานที่สุดเลยเนาะ เอาทุบทุกสถิติเลย
คือมันเหมือนกับมันอยู่ตัวแล้วอะค่ะเออไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วแบบอยู่แล้วสบายใจอะไรอย่างเงี้ย
คือพอดีเมื่อก่อนเนี้ยคือคุณพ่อเขาทำร้านอาหารที่เชียงใหม่ แล้วตอนนี้ปีเนี้ยคุณพ่อเขาเพิ่งเสียไปก็เลยเหมือนกับต้องขึ้นไปดูที่นั่นนะคะ
ไปรับช่วง อะไรที่ทำให้ทุบสถิติทุกอย่างวันนี้ และยาวนานถึงห้าปี มันก็ไม่มีอะไรมันเหมือนมันก็มันอยู่ด้วยกันได้มันก็อยู่ได้อะเนาะ
คือเราไม่ต้องปรับตัวไม่ต้องทำอะไรมากอะค่ะไม่ต้องพยายาม อืม เออเออเลือกแล้วว่าคนนี้คือคู่ชีวิตแน่นอน
จริง ๆ ไม่ต้องมีคู่ชีวิตก็ได้อยู่คนเดียวได้ค่ะ ไม่ได้ need แต่ว่าถ้ามันยังมีความสุขก็ก็คบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม พี่นกมองแผน
อนาคตไว้บ้างไหมคะ เขาเขาเริ่มมีคุยๆนะคะ เหมือนกับตั้งแต่คุณพ่อเขาเสียเนี่ยเขาก็เริ่มแบบอยากมีครอบครัวค่ะ
แต่ว่าเรามองว่ามันไม่ได้สำคัญเรื่องการแต่งงาน เพราะว่ามันไม่ได้เป็นมันไม่มีอะไรการันตีได้อยู่แล้วว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมเราก็มองว่าถ้าทุกวันนี้อยู่ด้วยกันแล้วยังมีความสุขก็อยู่ไปแค่นั้นเอง
เราไม่ได้อยากที่จะแต่งงาน เราคิดว่ามันไม่สำคัญ อืม
ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาขอที่จะแต่งงาน จริง ๆ ก็มีคุยค่ะ

ไหมเรื่องอยู่ก่อนแต่งหรือว่า ไม่ค่ะพี่พี่คิดว่าอยู่ก่อนเนี่ยมันสำคัญนะ
คะ เราจะไปวัดดวงกันหลังแต่งงานไม่ได้ค่ะ อืมแล้วอย่างนี้เรื่องวางแผนการมีลงมีลูกอะคะ ไม่อยาก
มีค่ะ ทั้ง สองฝ่าย เลยแล้วว่า อันนี้ได้คุยกับเขาแล้ว ค่ะ เอาทีละคำถามได้ไหมคะ อันนี้ก็คือได้มีการคุยกับทางเขาแล้วว่าเรื่องลูก เขา
รู้อยู่แล้วว่าเราไม่อยากมีแต่ก็เขาก็อยากมีอะค่ะ
ก็เราตกลงกันแล้วตั้งแต่เริ่มคบกันนะคะ

ไม่อยากมีค่ะ ไม่อยากเลี้ยงค่ะ ไม่อยากมีภาระ ไม่อยากท้อง ไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นค่ะ
อยากแก่ไปแบบเหงาๆคนเดียวแล้วก็ไปไปเที่ยวค่ะอยู่กับหมากับแมวอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
ไม่กลัวว่าไม่มีใครดูแลเราตอนแก่ ดูแลตัวเองได้ค่ะ แม่เราเขาไม่อยากอุ้มหลาน ไม่อยากค่ะ
มีหลานแล้วนกมีหลานแล้ว แม่ เอง ก็ปล่อยเนาะคุณแม่ก็ไม่ได้ถามไม่ได้อะไรอะพี่ นกแล้วคุณแม่เคยถามเมื่อสองปีที่แล้วค่ะ
แม่บอกว่าอยากแต่งงานมีครอบครัวไหมบอกว่าไม่อยากเราอยากมีลูกไหมไม่อยาก
เอองั้นไม่เป็นไรจบละ เขากลัวว่าเราอายุเยอะถ้าเกิดยังไม่แต่งเลย
เดี๋ยวจะมีลูกไม่ได้ถ้าเราอยากมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม มันจะทำเขาหนีไปเลยไหม?
พี่เพราะว่าเหมือนตกลงแล้วพอมันไม่ได้ตามที่ต้องการ เขาก็เหมือนไม่ มัน
ไม่อะค่ะ เออ ยังไม่มีปัญหาอะไรค่ะ อืม โอเค